มาถึงช่วงขีดเส้นใต้เมืองไทยกับคุณสุภาพคลี่ขจายอยากให้ผู้ชมตั้งใจฟังการวิเคราะห์ในวันนี้แล้วก็ส่ง
ไลน์เข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็น เป็นปัญหาใหญ่มากๆนะครับ เพราะว่าเพราะมันเป็นเรื่องของเราทุกคน
เราจะมาคุยกันกับเรื่องของคำสั่งของคสช.ที่จะใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ นะครับ
เรื่องของการเพิ่มมาตรการในการดูแล
เรื่องของการจราจรโดยที่จะบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังมากขึ้น

เรื่องของจำนวนคนเรื่องของการคาดเข็มขัด
หลายอย่างนี่คือต้องดูต้องจดเลยด้วยซ้ำ
เพราะตอนนี้กฎหมายว่าด้วยการจราจรทางบกนั้น
มีบทบรรยัติที่มีความเข้มงวดเพิ่มมากขึ้น
จะใช้ได้ผลหรือไม่จะแก้ปัญหาได้หรือเปล่า
ขอบคุณครับคุณมิ้นครับคุณกอล์ฟครับ

มีคนสงสัยเยอะว่าเรื่องแบบนี้ทำไมต้องใช้มาตรา สี่สิบ
เพราะคนคิดว่าแหมถ้าเป็นเรื่องมาตราสี่สิบสี่มันต้องเป็นเรื่องใหญ่หน่อย
แต่ว่าการใช้มาตราสี่สิบสี่ออกมาช่วงนี้มันจะรองรับเรื่องเทศกาลสงกรานต์ด้วย
สงกรานต์ปีใหม่ทุกปี เสียชีวิตกันมากมายทุกปี
ฉะนั้นการออกมาตรการต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องความปลอดภัย
มาช่วงนี้ ก็จะดูว่า สามารถที่จะแก้ปัญหาได้มากน้อยแค่ไหน
เรื่องที่หนึ่ง เรื่องเข็มขัดนิรภัย
ของเดิมเนี่ย บังคับ คนขับอันนี้แง่อยู่แล้วคนขับ
คนนั่งข้างข้างหน้า แต่ต่อไปนี้ คนนั่งข้างหลัง
จะต้องคาดเข็มขัดนิรภัยด้วย
ถ้าตำรวจเจอถ้าเขาเอาจริงเนี่ยมีความผิด
อันนี้ในต่างประเทศที่เขาเจริญแล้วเนี่ยเขาก็ใช้มาตรการนี้
เวลาเราไปต่างประเทศเนี่ย เวลาเราขึ้นแท็กซี่
ถ้าคาดเข็มขัดไม่หมดแท็กซี่ไม่ออก
เหตุผลก็เพราะว่า ถ้าบังคับเฉพาะคนที่ขับรถ
เวลารถมันเกิดมีปัญหาพลิกคว่ำขึ้นมาเนี่ย
คนที่นั่งข้างหลังเสียชีวิตกระเด็นกระดอนออกมานอกรถ
แต่ถ้าคาดเข็มขัดนิรภัยโดยสถิติเขาบอกว่า

แต่ว่าเมื่อมีคำสั่งมาตราสี่สิบสี่ตั้งคำถามต่อมาว่า
วิธีการบังคับใช้กฎหมายเนี่ยจะทำได้ทั่วถึงไหม
บ้านเราเนี่ย นิยมออกกฎหมายออกคำสั่งออกระเบียบเยอะ
แต่ว่าเวลาไปบังคับใช้ ตำรวจก็ใช้มั่งไม่ใช้มั่ง
เรื่องของการห้ามพูดโทรศัพท์ในรถ
เวลารถติดไฟแดงห้ามเล่นไลน์ห้ามเช็ดไลน์
จับกันอยู่พักเดียวเดี๋ยวนี้ไม่จับกันแล้วนะครับ
อันนี้ก็เข้าใจว่าตำรวจมีงานเยอะ
แต่ว่าเรื่องการคาดเข็มขัดนิรภัย
ก็มีคนตั้งข้อสังเกตเยอะว่า
สภาพรถในบ้านเราเนี่ย
มันไม่ได้เป็นรถใหม่เสมอไปแล้วจะทำยังไง
จะต้องไปติดตั้งหรือต้องไปทำเข็มขัดนิรภัยข้างหลังด้วย
เออแล้วพวกรถกระบะล่ะแล้วจะทำยังไง
เออแล้วเวลาสงกรานเขาเหมารถกระบะ

ชวนพี่ชวนน้องกลับบ้านเออแล้วจะคาดยังไง
ฉะนั้นปัญหามีเยอะแต่เอาเถอะครับ
ความตั้งใจที่ต้องการจะ ลด คนตายเวลากรณีมีเกิดอุบัติเหตุเนี่ย
ดีที่สุดคือคำสั่งคาดเข็มขัดนิรภัย
แต่มันจะมีปัญหาปลีกย่อยตามมาเยอะ
ในต่างจังหวัดมีความจำเป็นไหมบ้านนอกชนบท
เราไม่ใช่ประเทศที่เจริญเหมือนกันหมด
แต่ว่าบ้านนอกชนบทมันก็มีปัญหาอีกแบบหนึ่ง
เอาข้างหลังรถ รถเก๋ง มีสายคาดเข็มขัดอยู่สองเส้น
แล้วคนนั่งกลางไม่คาดแล้วจะทำยังไง
รถผู้นำเออต่อไปนี้นายกไปทำเนียบเนี่ย
ผมว่านักข่าวคงจ้องดู นายกลงจากรถเนี่ยก่อนลงจากรถคาดเข็มขัดนิรภัยหรือเปล่า
เพราะว่าทุกคนต้องอยู่ภายใต้กฎหมายนะครับ

ฉะนั้น มาตรการมสี่สิบสี่เรื่องคาดเข็มขัดนิรภัย
ให้ตามดูว่าจะใช้ได้มากน้อยแค่ไหน
เรื่องที่สอง มาตรการลดตู้
รถตู้เคยมีสิบสี่ที่นั่งสิบสามที่นั่ง
แออัดกันกับปลากระป๋องเวลาเกิดรถชนกันไฟไหม้

มาตรการที่ต้องการจะปรับสภาพรถตู้
เป็นรถมินิบัส ทำทันทีไม่ได้หรอกครับ ถ้าทำทันทีเนี่ย
คนขับ หรือเจ้าของรถตู้เดือดร้อน เขาต้องเลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย
เขาต้องส่งลูกเรียนหนังสือเขาก็เดือดร้อน
ฉะนั้น มาตรการที่ออกมาเมื่อวานนี้เป็นการบีบอ้อม
หนึ่ง ที่คุณเคยมีสิบห้าที่นั่งสิบสี่ที่นั่ง
เหลือสิบสามที่นั่ง ที่นั่งข้างหลังสุดเอาออกเสียที่หนึ่ง
เวลาเกิดอะไรขึ้นมาได้คลานออกมาทางข้างหลังได้
ที่นั่งตรงประตูที่เลื่อนไปเลื่อนมาข้างหน้าน่ะเอาออกเสียตัวหนึ่ง
มีอะไรขึ้นมาได้หนีออกมา จากรถตู้ได้
มาตรการนี้แน่นอน เจ้าของรถตู้ไม่ชอบแน่เพราะอย่างน้อยหายไปสองที่นั่ง
หายไปสองที่นั่งรายได้จากสองที่นั่งก็จะหายไปด้วย
แต่นี่เป็นมาตรการเพื่อรักษาความปลอดภัย และถ้าวิเคราะห์กันจริงๆก็คือ
นี่มาตรการที่ต้องการที่จะกดดันให้รถตู้ ค่อยๆเปลี่ยนจากรถตู้เป็นรถมินิบัส
อย่าลืมนะก่อนหน้านี้รถตู้ถูกบังคับให้ติด จี พี เอส
หลังจากนั้นมารถตู้ก็ถูกบังคับให้คนขับจะต้องไปลงรายละเอียดว่า
ออกกี่โมงวันหนึ่งได้วิ่งได้กี่รอบใช้ความเร็วเท่าไหร่
แล้วมาถึงมาตรการสุดท้าย ก็คือมาตรการถอดเก้าอี้ออกไปสองตัว
อันนี้ก็จะทำให้รถตู้อยู่ในสภาวะ ที่เรียกว่า มีรายได้น้อยลง
พอหลังจากนี้การเปลี่ยนแปลงจากรถตู้มาเป็นรถมินิบัส ก็จะค่อยๆเปลี่ยนไป
ที่จริงราคาไม่ต่างกันหรอกครับ รถตู้กับรถมินิบัสเนี่ยล้านกว่า
แต่รถมินิบัสที่เขากำลังสนับสนุนเนี่ยมีซอฟต์โลนแปลว่าดอกเบี้ยต่ำให้
พอถึงเดือนกรกฎาเราจะมองเห็นว่าเขาจะเริ่มเปลี่ยน
ตอนนี้ รถตู้ไปจดทะเบียนใหม่ไม่ได้แล้วนะครับ เป็นผู้เป็นรถโดยสารเนี่ยไม่ได้แล้วเขาไม่รับแล้ว
ก็เหลือรถเก่าที่มีอยู่ก็ไม่อยากหักด้ามพระด้วยเขา
ก็ค่อยๆผ่อนปลนไปและกำลังจะบอกว่า ต่อไปนี้ ถึงเวลาเท่าไหร่
รถตู้ใช้เป็นรถโดยสารไม่ได้แล้วเพื่อความปลอดภัย
อันนี้ก็ต้องคอยดูว่ามาตรการนี้จะทำให้รถตู้ได้รับความร่วมมือ กับทางราชการแม้มากน้อยแค่ไหน
แต่แน่นอนกรมการขนส่งทางบกจะต้องบังคับใช้อย่างเด็ดขาด
ปัญหาที่ตามมาก็คือว่า ก่อนจะออกรถเนี่ยนั่งได้สิบสามพอไปถึงรังสิต
มีคนโบกกลางทาง ขึ้นมาอีกก็เบียดกับคนที่นั่งอยู่เดิมอีก
ไปถึงแถวแถวอายุทยามีคนขึ้นอีกคนสองคนเบียดเข้ามาอีก

ฉะนั้นเรื่องเหล่านี้ ต้อง ต้องทำยังไงที่จะให้เป็นบรรทัดฐานในการใช้กฎหมาย
เมื่อเช้าเนี่ย มีคลิปคลิปหนึ่ง
เขาใช้ชื่อว่าเป็นสมาชิกเพจกลุ่มเสือหากินในป่าหมาหากิน ริมถนน

เขาไปตรวจสอบรถตำรวจ อลองลองลองดูคลิปนี้หน่อยสิครับ
นะครับผมไม่ติดป้ายแสดงการเสียภาษี นะครับ ที่ อะไร รถมันเสียภาษีทุกคันพี่นะ ทุกคันพี่นะติดป้ายทุกคันพี่นะ ครับอ่าติดป้ายนะฮะ ติดป้าย ไหมครับไม่มีครับ เทียนนี้นะครับ คันนี้ก็ไม่มีครับ

ตำรวจเจอเข้าไปเองคือเคยแต่ตั้งด่านตรวจรถคันอื่น

คราวนี้เจอเขาเองสองคันแรกไม่มีเลย

คันหลังมีแต่ว่าทะเบียนหมดอายุไปตั้งนานแล้ว

ตำรวจถามอะไรมายุ่งอะไรด้วย
แต่ว่าเขาก็ไม่ฟังนะครับ
เขาก็ตรวจสอบเห็นไหมฮะว่าโลกยุคนี้เนี่ย
อยู่ลำบากครับถ้าใครทำผิดกฎหมาย
ผมเข้าใจว่าเรื่องรถตำรวจไม่เสียภาษีเนี่ย

ก็ขึ้นอยู่กับว่าผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เห็นคลิปนี้แล้วจะทำยังไง

ตำรวจต้องไม่ทำผิดซะเอง

มีคนร้องเรียนมาว่า

แล้วตำรวจต้องยึดรถไว้ที่สถานีตำรวจเนี่ย

โดยหลักการนะคำตอบก็คือว่า

กรณีที่เจ้าของรถเขาเห็นว่า

พวกสายไฟ จอดไว้เฉยๆเดี๋ยวพอจะเอารถมาใช้แบตเตอรี่ก็เสื่อม
จอดไว้เฉยๆ เดี๋ยวไม่รู้ใครมาถอดล้อแล้วก็เอาไม้ไปรองไว้ล้อรถก็หาย
คนที่เอารถไปติดคดีอยู่ในโรงพักเนี่ยรถจะจะเสียหายมาก
ฉะนั้นเจ้าของเขาบอกว่า ผมยินดีนะครับถ้าเผื่อตำรวจจะเอารถไปใช้
อย่างน้อยเนี่ย แบตเตอรี่จะได้ทำงานอย่างน้อยเนี่ยถ้าจอดไว้เฉย
หนูมันกัดสายไฟให้ตำรวจไปใช้ยังดีกว่าอยู่ในสภาพดีกว่า
อันนี้เขายินยอมอย่างนี้ได้แต่ถ้าไม่ยินยอมไม่ได้
อันที่สองกรณีรถที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด
ถ้าตำรวจจะไปตกลงกับปปสหรือตำรวจปราบปรามยาเสพติด
ว่า ขอเอาตำรวจขอเอารถมาใช้ในราชการ
เพื่อเป็นประโยชน์กับกิจการของตำรวจอันนี้เขาอนุมัติได้
แต่ถ้าไม่อนุมัติเอาไปใช้ไม่ได้
เรื่องเอารถของกลางไปใช้เนี่ยไม่ใช่เพิ่งเกิดหรอกครับเกิดมานานแล้ว
แต่ว่าอย่างที่บอกถ้าเจ้าของอนุญาตเอาไปได้
ถ้าเจ้าของไม่อนุญาต เอาไปไม่ได้
แต่ที่เจ้าของเขาอนุญาตโดยเหตุผลอย่างที่ว่า
บางทีไม่ใช่ใครอื่นหรอกครับลูกหลานตำรวจนั่นน่ะ
งัดแงะรถเขา เอาวิทยุบางทีไปวิทยุก็หาย
และอย่างที่บอกฮะไปดูอีกทีนึงล้อยังไม่มีเลยครับ
จอดไว้ในโรงพัก แล้วโรงพักตำรวจแต่ละแห่ง
เราก็น่าเห็นใจนะครับ ไม่มีที่จอดรถ
ก็ต้องไปฝากไว้ที่โน่นฝากไว้ที่นี่
เป็นภาระในการดูแลมากนี่ก็ตอบคำถาม
แฟนคุย ขีดเส้นใต้ว่า ถ้าตำรวจ ถ้าเราไม่อนุญาต
ตำรวจเอาไปใช้ไม่ได้ครับคุณกอล์ฟคุณมิ้นครับ
มีคุณผู้ชมส่งข้อความเข้ามาในเฟซบุ๊คไลฟ์เหมือนกันนะถ้าบอกว่า
ถ้าเกิดเรารักษากฎก็ไม่ต้องออกกฎยาแดงแบบนี้มาบังคับใช้เหมือนกัน

ก็ใช่เวลานี้ขึ้นทางด่วนตำรวจก็ชอบไปดักอยู่ตรงนั้น
จ่ายภาษีหรือยัง จ่าย จ่ายภา ใช่อยู่

แต่คลิปเมื่อสักครู่น่าสนใจนะ
คราวนี้ ตำรวจต้องตรวจสอบกันเองด้วยนะ
ไม่งั้นชาวบ้านเขาจะนินทาเอา ครับ ครับ
ได้ครับขอบคุณคุณสุภาพคลิกขจายนะครับ
หวังว่าสงกรานปีนี้กับกฎที่ออกมาจะทำให้ทุกอย่างนั้นปลอดภัยมากขึ้น
ใช่ค่ะ เดี๋ยวคืนนี้ชูวิตตีแสกหน้า

สำหรับกฎจราจรที่มีการใช้มาตรา สี่สิบสี่ บังคับใช้เนี่ยว่า
สมไหมควรไหมแก้ปัญหาได้จริงหรือเปล่า